พูดถึงสาวโสดนะคะย้ำค่ะว่าคนต่อไปก็เป็นสาวโสดเช่นเดียวกันค่ะ

ค่ะเพราะว่าเขาเปิดใจโสด โสดจริงเหรอแม่

วันเกิดที่ผ่านมาฟินมากจริงคุณผู้ชมนะคะ

ก็คือแบบชวนทุกคนนะคะที่รู้จักปุ๊กลุ๊กมาเซอร์ไพรส์อีกที
พี่อ้ำก็มาใครก็มามายินดีจนปุ๊กลุ๊กแบบดีใจจนขนลุกคุณผู้ชม
ปุ๊กลุ๊กยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐคำเดียวคำเดิมเลยว่ากับไม้เป็นแค่เพื่อนค่ะ
เพราะเป็นสภาพที่แบบสบายใจที่สุดแล้วค่ะ

เพราะคำว่าแฟนสำหรับเธอเนี่ยมันมีความหมายมากนะคะ
การเป็นบุคคลสาธารณะที่จะพูดคำว่าแฟนออกไปมันละเอียดอ่อน

หนูก็เข้าใจนะก็โดนด่าจนชินแล้วเหมือนกัน
เออ รู้สึกว่าแบบมันแค่มันมีหลายอย่างที่ต่างคนต่างยังไม่พร้อมค่ะ
หนูให้เกียรติไมค์แล้วไมค์ก็ให้เกียรติหนูมากอะไรอย่างเงี้ยคือ
เป็นเป็นคนที่หนูสบายใจที่ที่เหนื่อยแล้วแบบ

บางทีการพูดว่าเป็นแฟนกันมันไม่ใช่แค่คนสองคนไงพี่
มันเป็นแบบ หกสิบ ล้านคน บางทีมันมีอุปสรรคหลังจากที่เราพูดออกไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อย แล้วเรายังไม่พร้อมที่จะรับความเหนื่อยนั้นนะคะ โสดค่ะ ตอนนี้ก็ยังโสดเหมือนเดิม ก็ยังโสดเหมือนเดิมนะคะ การที่พูดออกไปเนี่ยค่ะ หกสิบ ล้านคนเนี่ยเขาจะรับทราบตรง
เนี่ยมันสำคัญสำหรับปุ๊กลุก นะน้องเขามีแฟนคลับเยอะคุณไม้เองเขาก็มีแฟนคลับเยอะ ใช่นะคะ งานเดียวกันค่ะ เจอพระเอกคนโก้โตโน่ภาคินค่ะเพิ่งอวดภาพนี้ก็หวานหวานหวานหวานภาพนี้คุณผู้ชม จับมือกันเนี่ยทางฝั่งทางฝั่งเนี้ยค่ะ ไปไหนกันนะ
กระเป๋าส้มเนี่ยคือนิชานี่คุณแม่นะคะ
ก็เลยถามว่าเอ๊ะวันพิเศษอะไรหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งโตโน่ก็พูดคำเดียวเลยว่าผมรักนิชามาก

ก็ถามว่าไปกินข้าวเนี่ยนิชากินเก่งหรือเปล่า

แต่ขนาดบัวลอยยังกินหมดเลยอะ
มันหวานเป็นบัวลอยอะฟังฟัง

ก็เป็นธรรมดานะฮะก็

ก็เลยทำครับก็เลยจับครับ
รอบนี้น้องกินข้าวหมดไหมคะ
หมดนะฮะหมดแล้วก็กินบัวลอยด้วยครับ

ใส่ใจขนาดไหนกินบัวลอยที่ว่าหวาน
แต่ว่าไข่กินไม่หมดพี่โตโน่ก็จำได้
โตโน่รักนิชามาก
เลยชอบเรียกนิชาว่าพญาติ
น้อยไงน้องนิชาเขาตัวเล็ก

คุณผู้ชมโตโน่บอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
จะมีแผนว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง
อย่าเพิ่งตกใจไปช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะ
โรงพยาบาลที่อยู่ทั้งสองฝั่งไทยลาว

เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้มานานแล้วค่ะ

แล้วก็จะไหว้จริงปลายเดือนตุลาคมค่ะ

ก็จะมีพิธีรำบวงสวงต่อหน้าปู่
ยังชวนพี่แจ๊กกะรีนไปลำด้วยนะคะพร้อมมาก

น่าจะได้ซ้อมจริงคือช่วง เดือนกันยา

ตั้งใจไว้นะครับว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
นักแสดงผู้หญิงก็จะไปช่วยกันลำครับ
เพราะว่าเราทราบมาว่าองค์พ่อพญานาคชอบ
ส่วนไหว้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของผมเอง
ได้ยินว่ามาริโอจะไปพายเรือช่วยผม
ก็หวังว่าโอจะทำตามคำพูดครับผม เห็นไหมล่ะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ก็ให้พี่โตโน่นะฟิตร่างกายให้พร้อมนะเพราะว่าเห็นว่าระยะทางมันไกลมากกว่าเดิม